ไปดูเรื่องราวความน่ารักของสัตว์น้อยใหญ่กันค่ะ
คือสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มากมายหลายชนิดที่อยู่ที่เขาดินวนา

ไม่ว่าจะเป็นนครราชศรีมาเอ่ยชนบุรีเอ่ย
ล่าสุดอีกตัวนึงมันไปขอนแก่นนะคะคุณผู้ชม
ไปดูกันค่ะว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงกันบ้าง
ไปกันที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ
มีโอกาสได้ต้อนรับสัตว์ตัวใหม่ก็คือพี่ติ๊กค่ะ

ค่ะ มาแล้ว
ใช่ไหมใช่เสียงแมวน้ำหรือเปล่า

หนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมค่ะ
มาอาศัยอยู่ที่สวนสัตว์ขอนแก่น

ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าย้ายบ้านใหม่
เป็นขวัญใจของน้องหนู
แล้วก็พี่น้องประชาชนมากมาย
เพราะว่าพี่ติ๊กเนี่ยมีนิสัยขี้เล่น
น่ารักนะคะก็เลยเป็นที่สนอกสนใจ
แล้วก็เป็นสัตว์ที่แสนรู้เป็นนักแสดงค่ะ
มากฝีมือในสวนสัตว์ดุสิตเลยล่ะ
หลังจากพี่ติ๊กแมวน้ำชื่อดังตัวนี้เดินทางมาถึงสวนสัตว์ขอนแก่น
ก็เรียกว่าถูกนำตัวไปพักในห้องปรับอากาศก่อนนะคะ
ซึ่งอยู่ในส่วนจัดแสดงแมวน้ำโชว์
ให้เขาได้ปรับสภาพหน่อย
ชินกับพื้นที่แห่งใหม่อ้าวหน้าตาที่พักมันเป็นยังไง
แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์ด้วย

ติ๊กเนี่ยมีอาการตื่นตกใจตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า

ถ้าแมวน้ำตัวนี้มีสภาพแข็งแรงเป็นปกติดี
ก็จะนำมาฝึกร่วมกับแมวน้ำตัวอื่นที่อยู่ในสวนสัตว์ขอนแก่นนี่แหละค่ะ
เมื่อเชี่ยวชาญแล้วเมื่อชินแล้วก็ปรับสภาพได้แล้ว
ก็จะแสดงให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันนะคะ

ว่าถ้าคิดถึงกันก็มาชมการแสดงแมวน้ำที่สวนสัตว์ขอนแก่นได้นะคะ
ที่สำคัญเนี่ยทางสวนสัตว์ขอนแก่นเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มรอบการแสดง
ให้กับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันแบบใกล้ชิดกันอีกด้วย

น้องที่เป็นแฟนคลับพี่ติ๊กก็ไปดูพี่ติ๊กกันได้ที่ขอนแก่นแล้วนะ
ค่ะ ต้อนรับให้อบอุ่นเลย อ๋อ คน เรามันคือ แมวน้ำเนี่ยเด็กๆเขาเรียกอะไรนะอุ๋งอุ๋ง ใช่ไหมอุ๋งอุ๋งอุ๋งอุ๋งอุ๋งอุ๋งอุ๋งอย่างเงี้ย น่ารักดีนะคะตอนนี้ก็หลายๆชนิดก็กระจายไปตามพื้นที่แล้ว นี่อีกหนึ่งตัวค่ะนอกจากพี่ติ๊กแมวน้ำชื่อดังเนี่ยนะคะยังมี ค่ะ
อีกหนึ่งตัวตอนนี้หลายตัวก็ทยอยกันมีบ้านครบกันเกือบหมดแล้วรวมถึงตัวนี้
เหมือนแต่จริงหน้ามันจะทั่วหน่อย
ใช่ค่ะเจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่าเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีแล้ว
พอเดินทางมาถึงนะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้การดูแล
เรื่องของสุขภาพดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
แล้วก็สังเกตอาการซึ่งทั้งหมดเลยนะคะ
บ่งบอกว่าเจ้าหนูยักษ์ตัวนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงร่าเริง
สามารถใช้ชีวิตอยู่ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้อย่างมีความสุขเลย
ยิ่งดูในน้ำแบบนี้ยิ่งเหมือน
ฮิปโป ฮิปโปน้อยฮิปโปจิ๋วอะไรแบบนี้
สำหรับเจ้าหนูยักษ์คาปิบาร่านะคะเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ค่ะ
ญาติเป็นญาติกับหนูตะเภาอะไรอย่างนี้คุณ
จะมีขนหยาบสีน้ำตาลอ่อนไม่มีหาง
และมีเท้าเป็นพังผืดเอาไว้ใช้ในการว่ายน้ำ
มันว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำได้แล้วก็จะออกลูกครั้งละ สองถึงแปด ตัว
พบอยู่ทางตอนใต้ของอเมริกานะคะแล้วก็ตอนใต้ของอเมริกากลาง
และตอนเหนือของอเมริกาใต้
บริเวณทุ่งย่าป่าฝนใกล้กับหนองน้ำแม่น้ำทะเลสาบแบบนี้ค่ะ
สถานภาพของมันตอนนี้นะคะจำนวนมันลดลงไปทุกทีทุกทีแล้วนะ
เพราะฉะนั้นน้องหนูคนไหนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่
ที่อยากจะพาน้องมาสัมผัสความน่ารักของเจ้าหนูยักษ์พันนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ไปพบกันได้ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ส่วนแสดงคาปิบาร่านะคะ
บริเวณสวนสัตว์เด็กเปิดทุกวันเลยค่ะ

คุณยิ่งดูใกล้นี่ตัวไซส์น่าจะประมาณนี้

คือจริงแล้วมันเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับหนู

แต่ด้วยความที่ตัวมันใหญ่เขาก็เลยเรียกว่าหนูยักษ์

ซึ่งจริงก็เป็นหนูสายพันธุ์หนึ่งแต่แค่ตัวใหญ่ ก็เลยเรียกหนูยักษ์คือหนูในความหมาย
ทั่วไปอาจจะเหมือนตัวเล็กๆไงใช่ไหมมันตัวใหญ่แบบนี้มันก็อู้เป็นตัวที่แปลกตาอีก กินเออน่ารักเราเห็น แต่มันก็มีฟันเนี่ยมันแทะแทะได้
แต่ในรูปเห็นแต่ในทีวีใช่ไหมคะอยากไปเจอตัวจริงก็แวะเวียนไปพบปะสัตว์น้อยใหญ่เหล่านี้ได้

เดี๋ยวถ้าหากว่าสวนสัตว์แห่งใหม่ที่ ปฐุมธานีคลองหกอืม

เจอกับครอบครัวใหญ่ครั้งต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ